ไปดูเหตุระทึกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยต้องวิทยุสกัดจับรถสิบแปดล้อแหกด่านฮะ
แล้วแหกข้ามจังหวัดด้วยนะครับทำให้มาจนมุมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
จนมุมแบบไหนจนมุมยังไงแล้วเป็นอะไรถึงแหกด่านขนาดนี้

ลงมาดีดี ลงมาดีดี
ลงมาดีนี่แหละครับเป็นช่วงที่ตำรวจพยายามเจรจาให้นายเสกสรรอายุสามสิบห้าปี
เขาเป็นคนขับรถสิบแปดล้อคันนี้ครับให้ลงมาจากรถมาพูดจากันดี
แต่เสกสรรไม่ยอมครับแล้วขัดขืนตำรวจด้วย
ตำรวจต้องฉุดกระชากนะครับนายเสกสรรลงมาสิทีนี้
แล้วมาสงบสติอารมณ์ข้างล่างนี่ฮะจังหวะที่กระชากลงมา
เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมฮะเริ่มจากนายเสกสรรเนี่ย
คือรับจ้างขับรถสิบแปดล้อให้กับนายจ้างซึ่งเป็นเจ้าของรถอยู่ที่นครปฐม
บอกให้มาส่งของที่ลาดกระบัง
ไม่ได้ไปลาดกระบังฮะแต่มุ่งหน้าเลยไปแล้วไปบางประกงแล้ว
นายจ้างจึงรีบโทรแจ้งตำรวจบางประกงให้สกัดจับครับ นายเสกสรรเนี่ยฝ่าด่านตั้งแต่บางประกงไปเลยฮะ
แล้วก็ฝ่าด่านตรวจโควิดด้วยที่อำเภอบ้านโพ จนมาถูกตำรวจเนี่ยปิดถนนสกัดจับได้ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
ตำรวจสอบถาม นะฮะแต่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับถามอย่างตอบอย่าง
ถามว่าจะไปไหนเขาตอบว่ายังไงรู้ไหมครับคุณผู้ชมคุณวรพรนะ
เขาบอกว่าจะไปหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่ชัยภูมิ ครับผมได้ยินไม่ผิดนะฮะ เขาบอกเขาจะไปหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่ชัยภูมินะฮะ ฮะ ทำไมถาม
แล้วที่ไม่จอดรถเนี่ยก็กลัวพี่ตำรวจเนี่ยจะไม่ให้ไปครับเอาลองฟังดูฮะ
ครับ ชัยภูมิเหรอ แล้วแล้วเราบอกเจ้าของรถป่ะเรารถมาเนี่ย ครับจังหวัดชัยภูมิ ครับบอกเจ้าของรถ
บอก แก่แล้วครับ อ้าวแล้วทำไมตำรวจเรียกจอดไม่จอดอะ คือผมจะไปตรวจสุขภาพไงครับ ผมกลัวตำรวจไม่ให้ไป ทำไมนะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายเสกสรรนะครับ
แล้วก็ไปตรวจหาสารเสพติด
ขณะที่นายจ้างของนายเสกสรรเนี่ยนะครับ
เขาเล่าบอกว่าเสกสรรบอกกับเขา
บอกว่าจะเอารถกลับบ้านไปเคลียร์ปัญหาส่วนตัวที่ชายภูมิ
พอถามอะไรก็ตอบไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันตอนนั้น
คาดว่าโอ้โหเสกสรรน่าจะโดนตัวไหนมาซะแล้วล่ะ

จึงรีบโทรแจ้งตำรวจครับเพราะกลัวว่า
เดี๋ยวจะขับรถไปเฉียวชนคนอื่นเขา

หลังจากนี้นะครับนายจ้างก็จะมารับรถที่สพเมืองฉะเชิงเซานะครับ
แล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะ
กับนายเสกสรรในข้อหาขโมยรถครับ